หัวใจสำคัญของก๋วเตี๋อร่อยมันอยู่ที่น้ำซุปนี่แหละครับ

ก็จะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูแล้วก็มีหมูแล้วก็เครื่องในหมู

ใช่เราจะต้มหม้อใหญ่แล้วเราก็จะตักมาข้างหน้า
นี่คือเนื้อตุ๋นค่ะใช่ไหมเนื้อตุ๋นเราใช้เนื้อส่วนไหน

เนื้อสามชั้นนะเอามาหั่นให้เป็นชิ้นชิ้นใส่เครื่องปรุงอะไรไหม
ใส่ค่ะใส่อบเชยข่าตะไคร้อะไรเนี่ยค่ะ

มันเป็นเทคนิคดั้งเดิมของภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ

สำหรับเล่าเส้นเป็นเรื่องเป็นเมนูอะไรครับวันนี้
สวัสดีเจ้าแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องทุกคน
ได้เวลามาที่หน้าจอดูรายการมหาอำนาจแห่งเส้น
หนึ่งเดียวที่จะยกทัพเมนูเส้นอนาชาติ
เจ้าเด็ดเจ้าดังเจ้าเก่าแก่ทั่วไทย
มาเสิร์ฟความอร่อยให้ถึงบ้าน
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมบินลัดฟ้าไปแอวเมือง
ล้านนาจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
วันนี้บอกได้เลยว่าห้ามพลาดดอเด็ก สองพันสิบแปด ตัวเลยล่ะเจ้า
และเมนูแรกเราก็จะประเดิมด้วยเย็นตะโฟและบะหมี่แห้ง
จากร้านก๋วยเตี๋ยวกาดหลวงเฮียทรง
ที่เปิดตำนานความอร่อยมามากกว่า เจ็ดสิบห้า ปี
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อระดับตำนานจากร้านเกษมเจ้าเก่า สี่สิบสาม ปี
ร้านก๋วยเตี๋ยวขวัญใจชาวเจียงใหม่
เมนูเส้นดีไซน์เก๋กับรสชาติที่ต้องร้องว้าวว้าวว้าวว้าว
แค่เห็นตัวอย่างยังท้องร้องขนาดนี้อย่ารอช้าจ้ะ
เฮียน็อตสุดหล่อของเรายืนรออยู่ที่ประตูท่าแพละเจ้า
ไปเจ้าไปเจ้าไปโบกรถแดงแล้วออกเดินทางไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกัน
เจ้า สวัสดีครับเจ็ดโมงตรง

ที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย

เมนูเส้นเก่าที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้
สปาเกตตี้เจ๋งที่คุณอาจจะไม่เคยลองนะครับ

ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นร้านแร
จะรู้กันดีว่าที่ตลาดแห่งนี้มีของฝากมากมายนะครับแต่ว่าถ้าชาวท้องที่นะครับเขาจะรู้ดีว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวเก่า
ภาพมันฟ้องว่าขายดีต้องขอพื้นที่เล็กข้างเตาให้เฮียน็อตของเราได้สืบสาวเรื่องราวกันหน่อยแล้ว
ร้านเก่าแก่ขายดีมากนะครับที่กาดหลวงแห่งนี้นะ
ใช่ค่ะถามถึงร้านเฮียทรงกันเปิดมากี่ปีแล้วครับเจ็ดสิบห้าปีค่ะเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่น

ทรงนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ก็เริ่มจากว่าอากงอาม่าเนี่ยเขาก็มาจากประเทศจีนเนาะ
ใช่แล้วก็หนีสงครามโลก
อยู่เชียงใหม่ใช่มาอยู่เชียงใหม่แล้วก็มาขายก๋วยเตี๋ยวใช้หาบเอาสมัยนั้นหา
เป็นหาบไปเรื่อยก็คือเอาสูตรมาจากเมืองจีนแหละแล้วก็มาขายก๋วยเตี๋ยวตรงนี้
แถวแถวตลาดเนี่ยค่ะสมัยก่อนเนี้ยยังไม่มีตึกอย่างนี้ อืม
ค่ะก็จะหาบขายแถวตลาดแล้วก็จนตลาดไฟไหม้ ค่ะ ครับ
ตลาดไฟไหม้ก็สร้างเป็นตึกมาแล้วก็อยู่เป็นตึกค่ะ
อยู่มาเป็นตึกแบบนี้เลยก๋วยเตี๋ยวทรงนี่เมนูที่เด็ด
เมนูที่ดังจนทำให้ลูกค้าแน่นตลอดทั้งวันเนี่ย
การทำอย่างไรบ้างครับไปเลยครับผม ไม่ว่าจะหาบเร่หรือย้ายร้าน
บ่อยสักกี่ครั้งก๋วยเตี๋ยวกาดหลวงเฮียซงก็ยังมีลูกค้าตามมาไม่ขาดสายเลยนะคะคุณ
ว่าแต่ตอนนี้เริ่มอยากรู้แล้วว่าเจ้าสองเมนูเด็ดที่พี่แตนแนะนำเนี่ย
มันเด็ดยังไงไปชมกันค่ะ เอาละครับบุกเข้ามาดูส่วนผสมนะฮะ
หัวใจสำคัญของก๋วยเตี๋ยวอร่อยมันอยู่ที่น้ำซุปนี่แหละครับผมขอดูน้ำซุปหน่อยครับผม
น้ำซุปเราใส่อะไรบ้างครับเนี่ยน้ำซุปเราเนี้ยก็จะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูครับ
แล้วก็มีหมูแล้วก็เครื่องในหมู ใช่ คือเราต้มไปในนี้หมดเลย
เราต้มเราเราจะต้มต้มหม้อใหญ่ใหญ่แล้วเราก็จะตักมาข้างหน้า ค่ะ อ่า
กระดูกหมูนี่เราใช้เยอะไหมครับวันหนึ่ง กระดูกหมูวันหนึ่งสิบกว่ากิโลนี่อะไรนี่อะไร
หมูเราใช้ส่วนสันนอกเพราะมันไม่มันใช่ ใช่ ก็คือทั้งก้อนใหญ่ๆแบบนี้ต้มไปด้วยเลย
เครื่องนงข้างในเราต้มไปให้หมดเลย เพื่อให้ได้ความหวานจากเนื้อหมูเนี่ย ใช่ต้มลงไปให้หมด
ผสมผสานลงไปในน้ำซุปด้วยใช่แล้วปรุงรสอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ไม่ค่ะ
น้ำซุปนี้เราจะเป็นน้ำซุปต้มหมูต้มกระดูกอย่างเดียวเราจะไม่ใส่ผงปรุงรสอะไรสักอย่าง
ไม่ใส่อะไรเลย ให้มันหวานจากธรรมชาติของมันจริงจริง นะครับผมต้มนานไหมครับ ไม่ใส่อะไรเลย ใช่
กว่าจะใช้ได้เนี่ย เอ่ออย่างหมูเนี่ยเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่ง
เครื่องในก็ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมง ครับเสร็จก็ประมาณสองสามชั่วโมงก็ใช้งานได้นะสำหรับน้ำซุปนะครับ
ผมเอามาดูเส้นกันบ้างเรามีเส้นอะไรบ้างครับ เส้นเรามีเส้นเล็กเส้นใหญ่
บะหมี่แล้วก็เส้นหมี่ขาว ค่ะแล้วเรามีเกี้ยมอี ค่ะ หมี่ขาว เกี้ยมอี
แล้วก็มีเกี้ยวค่ะ ดูเส้นเล็กกันนิดนึงค่ะนี่เส้นเล็กนี่ก็
ที่เราเลือกบริษัทนี้เพราะว่าเขาไม่ใส่สารกันบูด ค่ะ ใช่ อ๋อ ก็คือส่งสดใหม่ทุกวันเลย
เอาไปดูเครื่องของเย็นตะโฟกันดีกว่านะครับ ค่ะ
เย็นตะโฟของเราเนี่ยก็จะมีผักบุ้งครับผม

เราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศ
แล้วก็ เคล็ดลับของเราอีกนิดหน่อย

ตั้งฉ่ายนี้เราไม่ใส่ในเย็นตาโฟนะคะ

ตั้งฉ่ายนี้เราใส่ในก๋วยเตี๋ยวในบะหมี่

ซื้อแล้วก็เจ้านี้คือเป็นเจ้าเก่าแก่
คนทำก็แบบแก่พอกับร้าน

เครื่องในเราก็จะมีไส้มีตับมีหัวใจมีกระเพาะ

แล้วก็ใส่กระเทียมไปมีกากหมูด้วย
เอาละฮะรู้ส่วนผสมคร่าวแล้วเราลองชิมกันดีกว่า
เมนูขายดีเมนูดังนั่นก็คือเมนูเย็นตะโฟและบะหมี่แห้ง งั้นผมเอาอย่างละ ใช่ค่ะ
จานเลยครับผม เดี๋ยวผม นั่งรอนะครับผมขอบคุณครับ โอเค ได้ ค่ะเชิญค่ะค่ะ ยิ่งคุยยิ่งล้วงเคล็ดลับและเห็นลูกค้าเดินเข้าร้านรัวๆก็ชัก
อยากจะตามเฮียไปทานที่เชียงใหม่ซะเดี๋ยวนี้เลย แต่ถ้าอยู่กรุงเทพจะให้เปิดทีวีแล้วม

เรื่องใช่ไหมล่ะจ๊ะเอาเป็นว่าฝากเฮียน็อตช่วยชิมให้ก่อนแล้วกันแต่ไม่